ท่านผู้ชมครับเมื่อสิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะ
มีข่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีเธอมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
ไม่ได้ไปทำงานเขาก็มาตามกันที่บ้าน
ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตอยู่ที่บันไดที่ชั้นล่างของบ้าน
คือผลการตรวจสอบชนะสูตรเบื้องต้น
คาดว่าจะตกบันไดตาย
อันนี้ที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบตอนแรกนะ ตอนแรกค่ะ
แต่ญาติเขาติดใจอ้าวทรัพย์สินมันหายหมดเลย
มีร่องรอยฟกช้ำลักษณะเหมือนถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ล่าสุดเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าเธอไม่ได้ เสียชีวิต จากการตกบันไดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเธอเนี่ยถูกข่มขืนนะฮะ
ถูกฆ่าชิงทรัพย์แล้วข่มขืนนะครับ เธออายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ล่าสุดสพตโหมดนำหมายสารจังหวัดพัทธลุงไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับ
คือนายประสิทธิ์ชัยกี่บุตรหรือว่านายบอยอายุสามสิบแปดปี
นี่เป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหานะครับที่ไปชิงทรัพย์ไปข่มขืนเขา
แล้วเขาก็เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่บ้านพักนะฮะ
คือผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสิบเก้ากันยายนนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่พัทธลุงนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจระบุสาเหตุการเสียชีวิต
ตอนที่มีคนไปเจอในสภาพเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นล่างตรงบันไดของบ้านพัก
บอกว่าอุบัติเหตุพลัดตกจากบันได

สุดท้ายเนี่ยส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
เพราะว่ามีพิรุธหลายอย่างในบ้าน
การรื้อค้นทรัพย์สินต่างอะไรหลายอย่างเนี่ย
คือทรัพย์สินนี้หายไปด้วยโทรศัพท์มือถือก็หาย
สาเหตุคือเกิดจากสมองขาดออกซิเจนและศีรษะถูกกระแทกด้วยวัตถุแข็ง
แล้วตำรวจไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนสามทุ่มของคืนวันที่สิบเก้ากันยายนวันเกิดเหตุนั่นแหละ
อายุสามสิบสองปีเป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหา
บ้านอยู่ติดกับบ้านของผู้ตาย
นี่ฮะมีภาพว่าปีนกำแพงบ้านเขาเข้ามานะ นี่ฮะ
เป็นกำแพงบ้านบ้านหลังหนึ่งที่ติดกับบ้านของผู้ตาย
แล้วลักษณะก็คือถือกระเป๋าสะพาย
แล้วไปนั่งรื้อค้นทรัพย์สินอยู่ท้ายรถกระบะ
ก็คือไปก่อเหตุมาแล้วแล้วเอากระเป๋าเข้ามาด้วย
จากนั้นก็เดินออกมาแล้วปีนเข้าไปก่อเหตุที่บ้านของผู้ตายด้วย
คือคงมาลื้อค้นทรัพย์สินอาจจะไปก่อเหตุที่อื่นมาก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิด

ใส่กางเกงตัวเดียวไม่ใส่เสื้อถือกระเป๋ามาแบบนี้ค่ะ

คือพอไปจับนายหัวบอลได้เนี่ย

โอ้โห คือญาติญาติบอกว่า
ตอนแรกที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บอกว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

ก็ทรัพย์สินหายหมดกระโปรงกระเป๋าหายหมด

มันไม่เหมือนกับตกบันไดตายนี่นะฮะคือตอนที่จับนายหัวบอลได้
นายหัวบอลบอกว่าเมื่อสิบเจ็ดกันยายนตอนนั้น ผู้ตายออกไปทำงาน
ตัวอำเภอปีนเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินเขาแล้วเห็นว่ามี
ตู้เซฟในห้องนอน เลยกลับไปวางแผนกับเพื่อนอีกสี่คน จนสิบเก้ากัน
ยายนนะนายหัวบอลก็มากับเพื่อนอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน ปีนเข้าไป
ในบ้านของผู้ตาย คือนายหัวบอลอ้างว่าตั้งใจจะไปขโมยทรัพย์
สินแต่ว่าเห็นว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่คนเดียว
อยู่บนชั้นสองของบ้าน คือเธอไม่มีครอบครัวอยู่คนเดียวนะ
ใจโยนร่างจากชั้นสองลงมาข้างล่าง
เพื่ออำพรางให้มีลักษณะเหมือนกับว่าตกบันไดตาย
จากนั้นก็เอาทรัพย์สินไปแล้วก็ไปแบ่งกันแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี
ชุดสืบสวนสพตโหมดนะครับตรวจสอบพบว่าผู้ร่วมก่อเหตุ
มีทั้งหมดห้าคนตอนนี้จับได้สี่นะครับ
นายหัวบอลเนี่ยรับสารภาพคนเดียวฮะ
อีกสามที่จับได้ตอนนี้ยังไม่รับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยมีแค่นายหัวบอลที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่เหลือเนี่ยปฏิเสธแล้วขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ก็มีแค่นายหัวบอลนี่แหละนะที่เข้ามาคนแรกเลยมารอบแรก
แล้วไปชวนเพื่อนมาอีกรอบนึงรอบที่สองเนี่ย
จากนั้นก็ไปจับนายประสิทธิชัยหรือว่านายบอยได้ในวันนี้นะครับ
ก็รวมเป็นห้าคนครบแล้วนะฮะทีแรกจับได้สี่

นายประสิทธิชัยก็ปฏิเสธนะ
นี่คนนี้ก็ปฏิเสธแต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ

พนักงานสอบสวนดำเนินคดีทั้งหมดนะฮะห้าคนข้อหาก็คือ

ข้อหาปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

คือไปไปมามาเนี่ยโอ้โห

ป่านี้เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ลอยนวล
นะคะญาติก็ส่งศพของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรไงคะ
แล้วก็ติดใจสงสัยสุดท้ายก็เลยเรื่องมันแดง
ว่ามันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุตกบันไดเสียชีวิต